เปลี่ยนบรรยากาศไปดูบรรยากาศแห่งความสุขในหลาย ๆ จังหวัดนะคะ
ซึ่งก็มีที่การจัดงานวันวาเลนไทยกันอย่างคึกคักในหลายจังหวัดค่ะ
อย่างที่นราธิวาสมีคู่รัก แปดสิบสาม คู่
ที่สะพานมิตรภาพไทยมาเลเซียตำบลบูเกะตามอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส
นายสิทธิชัยศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานปล่อยขบวนรถจักรยาน เจ็ดร้อย คัน
และรถออฟโรด สิบ คัน แห่คู่รัก แปดสิบสาม คู่จากพื้นที่ สิบสาม อำเภอของจังหวัด
เดินทางไปยังโครงการสำรวจและรวบรวมพันไม้ดอกไม้ป่าภาคใต้
ซึ่งอยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา
โดยให้คู่รัก แปดสิบสาม คู่ จดทะเบียนสมรสที่แพกลางน้ำ
ท่ามกลางอ้อนกอดแห่งขุนเขาและหุ่นนกเงือก
ซึ่งถือเป็นตัวแทนของความรักที่รักเดียวใจเดียว
และรักยั่งยืนชั่วนิรันดร์ท่ามกลางประชาชนที่มาร่วมงานถึงกว่าพันคน
ส่วนที่กลางสะพานมิตรภาพไทยพม่าที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
ที่นี่เขาก็มีการจัดงานเหมือนกันเป็นงานวาเลนไทยสองแผ่นดินนะคะ
โดยฝ่ายไทยนั้นก็มีนายสุธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัด
แล้วก็นายธนยศปานขาวนายอำเภอแม่สอดเป็นสักขีพยานในการจดทะเบียนสมรสค่ะ

โดยงานวาเลนไทยสองแผ่นดินปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่สองแล้วนะคะ
มีหนุ่มสาวพากันมาจดทะเบียนจำนวนสิบคู่ด้วยกัน
ทั้งชาวกะเหลี่ยงชาวไทยแล้วก็ชาวไทยภูเขาเผ่ามงค์
บางคู่ก็หอบฮิ้วบุตรหลานมาเป็นสักขีพยานกันด้วย
บรรยากาศก็ถือว่าเป็นไปด้วยความชื่นมื้น

เพราะว่ามีการแสดงของชนเผ่าทั้งสองประเทศ
รวมทั้งนักท่องเที่ยวมาชื่นมื้น
แล้วก็ชื่นชมความรักครั้งนี้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ลงไปทางใต้กันหน่อยนะครับที่จังหวัดสตูนครับ

พากันไปเที่ยวเกาะไข่เพื่อไปลอดซุ้มประตูหินรักนิรันดิ์ครับ
ซึ่งตามตำนานนะครับถ้าเกิดว่านุ่มสาวคู่ใด
ที่ยังไม่แต่งงานกันจะสมหวังในความรัก
หากพากันมาลอกซุ้มประตูหินโค้งที่เกาะไข่
ก็มีคนพากันไปลอดแบบที่เห็นนะครับ
แต่หากเป็นคู่ที่แต่งงานกันแล้วแล้วพากันมาลอดซุ้ม
ก็จะอยู่กันยืนยาวชั่วนิรันดิ์นะครับ
ทำให้เกาะไข่นั้นเป็นที่หมายของวันแห่งความรักในปีนี้ครับ
ส่วนที่สถานีรถไฟจังหวัดนครราชศรีมาครับ
นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่ามราชการจังหวัด
เป็นประธานในการเปิดงานจดทะเบียนสมรสหมู่ครับ
ในงาน สิบสี่ กุมภาวิวาหลานย่าคู่รักอำเภอยิ้ม
โดยนำหนุ่มสาวแต่งชุดไทยประยุกต์นะครับ

ขึ้นขบวนรถไฟไปลงที่สถานีโคกรวด
ประดับดอกไม้ไว้อย่างสวยงามนะครับ
ทำกลางความปราบปลื้มของคู่รัก
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดก็มอบทะเบียนสมรส
ให้กับคู่รักทุกคู่ที่มาร่วมงานด้วยนะครับ
ส่วนบริเวณจุดชมวิวผาหมออีแดง
ตำบลเสาทงชัยอำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ
จัดโครงการวิวาพาฝันตะวันสามแผ่นดิน สิบสี่ กุมภาพันธ์

มีคู่รักชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมพิธีกว่า เจ็ดสิบ คู่
ในงานนี้มีศิลปินมาโชว์เดี่ยวกีต้า
สร้างความสุขให้คู่บ่าวสาวและผู้ร่วมงานกันค่ะ
และปิดท้ายกันที่อำเภอแก่ดำจังหวัดมหาสารคาม
จัดงานวิวาหวานสะพานไม้แก่ดำ
จดทะเบียนสมรสให้ ยี่สิบสาม คู่รัก

ที่หลายคนฝ่ายฝันอยากมาสัมผัส

สร้างความประทับใจให้กับคู่รักและประชาชน
มาร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานเป็นอย่างมากค่ะ